พูดว่าจะมีคณะนี้เข้ามานะนะครับด้วยความที่เขาเกรงใจผมนะครับผมเรียนตามตรงนะครับเขาจะเกรงใจผมจำเป็นที่ว่ากลัวผมเนี่ยไปตำหนินะครับ เขาจึงอาจจะต้องเปิดมาก็เปิดประตูให้ขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ในภายหลังเขาก็มาแจ้งให้ผมทราบนะครับ หลังจากที่แขกคณะนี้เข้ามาแล้วเขาก็มาแจ้งให้ผมทราบนะครับ
ซึ่งเจ้าที่ตรงนั้นไม่ผิดนะครับแต่คนที่ผิดเนี่ยนะครับคือผู้บังคับบัญชาต่างหากนะครับ
ที่จะต้องไป วางแนวทางในการทำงานใหม่แล้วก็ เพิ่มความเข้มงวด
ในการตรวจตราตรวจค้นนะครับ
ผมเนี่ยนะครับผมนี่แหละนะฮะเพราะว่า
เป็นทำงานป่าไม้นักรักใครจะไปรู้จักพวกที่ทำงาน
ด้านการก่อสร้างเราไม่รู้จัก
ถ้าถามว่าเรารู้จักสืบนาคเสถียรไหมใช่เรารู้จัก
ถามเรารู้จักศาสิไหมเรารู้จัก
ถามว่ารู้จักนายเปรมชัยบอกเราไม่รู้จัก

วันนี้ถามตรงกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับ
วันนี้ผมรับหน้าที่แทนคุณจอมขวัญนะครับ

พบกับคุณผู้ชมอีกครั้งวันจันทร์หน้านะครับ

เรื่องราวที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องจากคดี
การเข้าไปในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนของนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
ซึ่งเป็นประธานบริหารแล้วก็กรรมการของบริษัทอิตาเลียนไทย
เข้าไปกับพวกรวมสี่คนไปล่าสัตว์ป่านะครับ
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนะครับ
แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังมีแง่มุมให้พูดกันอีกเยอะนะครับ
จากด้านของคดีความว่าที่สุดแล้วการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกับพวก
จะสามารถเอาผิดได้มากน้อยขนาดไหนจะหลุดหรือจะรอด
หรือว่านายเปรมชัยจะอยู่ต่อสู้คดีจนถึงที่สุดหรือไม่อย่างไรนะครับ
แง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งก็คือเรื่องของข้าราชการที่ไปอำนวยความสะดวก
กับคณะของนายเปรมชัยให้เข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนจนนำมาสู่การล่าสัตว์ป่าในครั้งนี้
แง่มุมหนึ่งที่ผมว่าในเมื่อมันเกิดข่าว
เกิดคดีนี้ขึ้นแล้วเป็นข่าวดังที่ทุกคนให้ความสนใจ
มันจะต้องมีอะไรที่จุดประกายให้กับพวกเราได้บ้าง
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านการดูแลป่ารักษาป่าให้กับพวกเรา
ก็อย่างที่ทราบเงินเดือนน้อยนะครับทำงานอย่างลำบากลำบล
แต่เราก็รู้แค่นี้มันจะต้องมีแง่มุมที่สะท้อนออกมามากกว่านี้สิ
จะได้ช่วยกันว่าเออจะอุดช่องโวจะจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง
ไม่ให้มีปัญหาแบบเดิมกลับมาอีกนะครับ
วันนี้ถามตรงเราจะคุยกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านนี้มานานนะครับ
สัมผัสชีวิตดูแลลูกน้องแล้วก็ รู้ดีนะครับว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
แล้วควรจะแก้ยังไงรวมทั้งจะมาให้มุมมองเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ให้แง่มุมกับเราได้ดีอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับท่านครับ

แต่ว่าย้อนไปก่อนวันแรกที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมานะครับคุณดำรง
สักสี่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยพอได้ยินข่าวเรื่องนี้

คณะคุณเปรมชัยเข้าไปแบบนี้
มีเก้งที่ตายมีไก่ฟ้าหลังเทามีเสือดำด้วย
คุณดำรงได้ยินข่าวตอนนั้นรู้สึกยังไง?
คือตอนแรกผมได้ยินข่าวผมก็คิดไม่ถึงนะ ครับ

แล้วก็มาเกิดแก่งกระจานแล้วก็มาเนี่ยลายที่สาม

แต่ที่เล็ดลอดหลบไปหลบมาเนี่ยก็มีแต่เราจับไม่ได้
แต่รายการนี้ก็ดูติดตามข่าว
และสอบถามลูกน้องในสนามบ้างอะไรบ้างต่างสอบ
มันเกิดจากความประมาทและความผิดพลาดบางประการ
ที่ว่าทุกคนผมเชื่อไม่มีเจตนา
นะฮะแม้กระทั่งคุณนพดลก็คาดไม่ถึง
คุณดรกาญจนาก็คิดไม่ถึง
ครับ นะฮะส่วนหัวหน้าวิเชียรเนี่ยอย่าไปโทษพวกพิทักษ์ป่า
เขาเรียกระดับปลายแล้ว
ในเมื่อนายสั่งมาไงก็ต้องทำ

คนเป็นข้าราชการเนี่ยคือว่าไว้ใจอะ
อันนี้ไอ้เขตรักษาพันธุ์ป่าที่ทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันตกเนี่ย
มันเป็นเส้นทางที่ว่าเขาทำแร่เก่า
เส้นทางที่เข้าไปเนี่ยมันปิดไม่ได้
มันมีหมู่บ้านกะเหลี่ยงอยู่ข้างใน
สมัยผมผมปิดไงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลา
หน้าฝนนี่ผมปิดเลย หน้าแรงเปิด
พวกชาวชนกลุ่มน้อยก็มีแค่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
คราวนี้มันปิดไม่ได้เขาก็เปิด
ให้ไปพักในจุดที่กำหนดไว้
ก็สำหรับพวกศึกษานักเรียนนักศึกษา
ใครเข้าไปก็เก็บ ยี่สิบ บาทลด สามสิบ บาท
จริงมันเก็บอะไรไม่ได้หรอกแต่เป็นอำนาจธิบดี

มันไม่เหมือนอุทยานแห่งชาติเก็บค่าผ่านประตู
เอาเงินมาใช้ได้อะไรได้กรมเดียวกัน

สัตว์ป่าใช้ไม่ได้อุทยานใช้ได้
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ต้องแยกแยกนะฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าจะได้เห็นภาพชัดตรงกัน
เรื่องของอุทยานก็อย่างหนึ่ง
เรื่องของสัตว์ป่าเรื่องของป่าก็อย่างหนึ่ง
ถ้าอุทยานพวกไหนฮะพื้นที่เกาะ

เข้าไปเที่ยวไปพักผ่อนไปอะไร
เสียค่าผ่านอะไรเข้าไปก็ว่าไป
แต่อย่างป่าทุ่งใหญ่นเรสวน

เขาให้เข้าไปได้แต่มันเป็นพื้นที่เฉพาะ เป็นที่เฉพาะ
ที่เปิดเฉพาะที่ว่ากรณีที่มันห้ามไม่ได้
เอาราษฎรออกไม่ได้ทางก็ต้องเปิดอยู่อย่างนี้
ก็เอาละในเมื่ออย่างนี้ก็เปิดให้เขาคนอื่น
ที่มีใช้เรื่องศึกษาวิจัยอะไรประกอบไปด้วย
เป็นรายได้เล็กน้อยสำหรับสวัสดิการพิทักษ์ป่า
เพราะพิทักษ์ป่าเงินเดือนมันน้อยกว่าอุทยาน ดูแลป่าเนี่ย คนที่
คนที่รักชอบป่าชอบเที่ยวป่าไปกางเต็นต์นอนในป่า

ใช่ ไม่ได้ เขตรักษาพันธุ์ป่าไม่ได้ แต่
ไม่ได้นอนบ้านพักดีเหมือนอุทยาน

เขตรักษาเป็นป่าเนี่ยอย่างมากกับกลางเต็นท์

อ่ากางเต็นต์นอนไปถ่ายทำภาพยนตร์ไปเช่าอะไรอย่างนี้
แต่อุทยานเขามีบ้านพักคุณจองได้อะไรได้เสียเงิน
เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของสวัสดิการชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่
แต่ว่าเอาในส่วนที่เมื่อกี้คุณดำรงบอกว่า
ถามว่าเคยเข้ามาแล้วเคยมีคนทำผิดไหม

มันที่เข้ามาผิดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ส่วนใหญ่เสียงดังเนี่ยมีแน่
บางคนไม่เคารพกติกาเสียงดังอะไรกินเหล้าตอนหลังห้าง
มี ท่านครับเดี๋ยวหรือว่าประสานมาว่า
คุณดำรงเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวหน่อยผมจะไปนี่ให้ลูกน้องช่วยดูให้หน่อยสิอะไรอย่างนี้
อุทยานมี หน่วยอุทยานนะฮะแต่สัตว์ป่าไม่มี

คือคือสัตว์ป่าเนี่ยผมจะเล่านี้มีเหมือนกัน
สองครั้ง ครับ ครั้งแรกเป็นพระธุดงค์
ขอเดินทุ่งใหญ่นะเลสวนเนี่ย จากตะวันตกไปตะวันออกเนี่ย

เดินทุดงต้องหุงหาอาหารและชุดเหลืองเดินเต็มทุ่งใหญ่
ผมมายื่นครั้งที่สองอีกผมก็ไม่ให้อีก
ครั้งอีกสองมาครั้งที่สามมาขอแข่งแรลลี่ไอ้เส้นทางเนี้ย
ลำลองเนี่ยแรลลี่เลยล่ะ

เหมือนคณะคุณเปรมชัยเนี่ยสามคนสี่คน

ไม่เคยมาขอผมเลยนะไม่มีเลยนะ
ที่เข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเนี่ย

เพื่อไม่อยากเสียค่าผ่านประตู

ให้มีที่พักไปถึงแล้วได้พักแน่
คือไปขอเพื่ออำนวยความสะดวก
ให้เจ้าที่ดูแลห้องน้ำห้องท่าอะไรต่างบริการเนี่ย
เขาก็คิดว่าเขารู้จักผู้ใหญ่

คือคนเข้าไปก็หวังจะสบายอำนวยความสะดวก

เข้าไปแล้วปัญหาห้องน้ำห้องท่วมอาบน้ำอะไรยังไงยังไงมัน

อย่างเจ้าหน้าที่ที่รับมานายบอกมา

เขาก็คงไม่เก็บค่าบัตรผ่านประตูอะไรหรอก
ค่าผ่านอย่างกรณีของคุณวิเชียนเนี่ย
หรือว่าพอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าคุณกัญจนานิตยะ
ที่สุดแล้วในขณะนี้อธิบดีกรมอุทยาน
สั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
กรณีไม่เก็บค่าเข้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่

อันนี้ถ้าคุณดำรงเป็นอธิบดี

ระหว่างเกิดเรื่องคนหัวหน้าหน่วยปฏิบัติยังไง

สอบแล้วก็จบเพราะว่าคุณวิเชียนเขาก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างหมด

ไม่ใช่คุณวิเชียนไปยืนดูเขาล่า

รู้แล้วไม่ปฏิบัติอย่างนั้นอำนวยความสะดวกยังไม่ถูก

ไม่ได้แต่นี่คุณวิเชียนเกิดเหตุ

แต่พิทักษ์ป่าอยู่และพิทักษ์ป่าก็
รายงานให้เขาทราบทราบเกิดเหตุเขาเข้ามา

ไม่เก็บบัตรไม่เก็บค่าผ่านทาง
ค่าเข้านี่ผิดไหม คือไอ้เรื่องไม่เก็บค่าบัตรเนี่ย

หมายถึงว่าดูแล้วผู้เข้าพักเนี่ย

เขตรักษาป่าดูแล้วเข้ามาเนี่ย

ให้โทษแล้วเป็นผู้อะไรอุปการะ
เห็นว่ามีให้ไฟทงไฟฉายอะไรอย่างนี้

เป็นดุลพินิษฐ์ของอธิบดีที่จะมอบอำนาจให้
เป็นสวัสดิการของพิทักษ์ป่าเล็กน้อย

ไม่เหมือนอุทยานอุทยานนี่มีระเบียบจะต้องเก็บ

เป็นสถานที่ชัดเจนมีกฎหมายรองรับอะไรต่าง
เข้าชมเข้าชมแต่ที่เขตรักษาป่าไม่มี

ผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์หก

ตอนนี้ไปเป็นที่ปรึกษาอิตาเลียนไทย

ช่วยดูแลหน่อยอะไรหน่อยอะไรอย่างนี้ ผมเชื่อคุณนพดลก็คิดไม่ถึง ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ถ้าคุณนพ
ก็ทำงานด้วยกันในปีนั้นเกษียณพร้อมกันไงแล้วแกก็

แผนผังเผิงแกก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีอะ ครับ
ไม่มีลักษณะที่จะไปทำลายป่าทำลายสัตว์ไม่มีประวัติแกไม่มี
เพราะฉะนั้นคุณดำรงมองยังไงหรือวิเคราะห์ยังไง
ระหว่างผอกาญจนาหัวหน้าวิเชียนและนายนพดลสามคนนี้คือ
ผมบอกนะทุกคนคนดีหมดนะ ดรการธนานี่คนแข็งและตรงครับ
เขาอยู่ภูเขียวเก่านะเขตรักษาพันธุ์ป่าภูเขียวผ่านโชคโชนมา
จำได้ไหมที่ไปถ่ายทำหนังดาราคนเขายังไม่ยอมเลย
คุณติ๊กเจษ อะไรชื่ออะไรไม่รู้อะ
แล้วก็วิเชียนเนี่ยเขาก็ปราบปรามไม้พยุงผมเป็นคนออกคำสั่งให้ไปปราบ
ปามาพยุงร่วมกับพวกประวัติถนัดพวกประวัติศาสตร์เนี่ยพวกต้อยพวกหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรเนี่ย

ตอนหลังเนี่ยเขาถึงย้ายไปอยู่ภูฐีฐานตอนผมเกษียณมา
รองเรืองชัยเป็นคนย้ายไปตอนหลังนี่อธิบดีธัญญาก็ย้ายมาทุ่งใหญ่นเรศวร
ครับ เพราะฉะนั้นที่ติดใจสงสัยกันเนี่ย
ท่านผู้ชมก็น่าจะพอสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะฮะก็คือต้องสอบตามหน้าที่
เพราะมันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแต่เรื่องของคุณเปรมชัยคดีจะหลุดจะรอด
หรือมันมีช่องโหวอะไรยังไงไหมหลักฐานชัดเจนขนาดไหนเดี๋ยวให้คุณดำรงวิเคราะห์ให้ฟังนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ดูแลป่าไม้ให้กับไทยเนี่ยดูแลป่าที่ว่าเป็นป่าที่สำคัญมากของไทยเนี่ย
คือมันลำบากขนาดไหนเนี่ยตรงนี้ผมว่าต้องเอาให้ชัดนะคุณดำรง
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรเลยจากเรื่องที่เกิดขึ้นจากคดีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะฮะ
คุณดำรง เท่าที่เป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่หน่วยที่ดูแลป่าดูแลเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเนี่ย ตรงไหนที่ลำบากที่สุด
ก็มรดกโลกนี่แหละ เพราะมรดกโลกสี่ล้านกว่าไร่ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่ตะวันตกตะวันออก อืม ครับ
ล้านกว่าไร่หน่วยพิทักษ์ยังขาดวันนี้ขณะนี้ สิบสามหน่วยอีกคนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแล
ทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันตกเนี่ยยังขาดอีกห้าหน่วยพิทักษ์

หน่วยสิบสองคน หน่วยละสิบสองคนต้องใช้ ที่ต้องไปดักตามจุดต่างๆที่สำคัญที่ควบคุมไม่ให้ผู้มาล่าสัตว์
ผมไปจี้สำนักงบประมาณมาได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเกือบสองร้อย หน่วย
เป็นครั้งแรกได้มากที่สุด ปกติขอไปได้ห้าหน่วยสองหน่วยสามหน่วยอยู่อย่างเงี้ย
และเจ้าที่มันไม่พอพื้นที่หนึ่งล้านสามแสนกว่าไร่ทุ่งใหญ่ตะวันตก
ตะวันออกเก้าแสนกว่าห้วยแข้งล้านเจ็ดรวมสี่ล้านกว่าไร่
คนไม่พอ เกิดเรื่องตูมตามมาโดนยิงตายก็เป็นข่าววือหวาวือหวา
ทีนี้ไอ้มรดกโลกที่เนี่ยมันมีหน่วยภาคเอกชนมาดูแลมูลนิธิสืบมั่งฝรั่งมั่งองค์กรนู้นองค์กรนี้ก็เข้ามาช่วยดูแลมันยังบรรเทาไปได้

คือถ้าผมคำนวณจากพื้นที่ทั้งหมดแล้วเนี่ยต่อให้มีเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่า
เต็มชุดตามที่คุณดำรงบอกเนี่ย มันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ
นี่ก็อ้วกแตกแล้วนะแต่วันนี้มันคนละสี่หมื่นไร่ เฉลี่ยอยู่เนี่ย ที่ต้องต้องดูแลสัตว์ป่าป่า ที่ต้องดูแล ครับ
พิทักษ์ป่าทุกคน โป่งเค็มๆเนี่ยโป่งเกลือ ที่ต้องกิน ที่ มันจะมากิน

คือพิทักษ์ป่าจะต้องรู้ว่าไอ้จุดอย่างเนี้ย
สัตว์ป่าจะต้องมาลงกินน้ำตอนเย็นตอนกลางคืนโป่งก็เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีหน่วยลาตะเวน
ประคับประคองไปเรื่อยดูไม่ให้คนมาล่า
ไอ้คนล่าก็รู้ว่าตัวเองจะต้องล่า
จะต้องใกล้หนองน้ำต้องใกล้โป่งก็ไปเจอกันอย่างนี้

กำลังเข้าที่เข้าทางเลยกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยนะฮะ

แล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าของคดี

คุณผู้ชมครับถามตรงวันนี้เราคุยกัน
เกี่ยวกับเรื่องคดีของนายเปรมชัยกรณสูตร
กับพวกที่เข้าไปล่าสัตว์นะครับ
ในเขตพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนะครับ
ความคืบหน้าของคดีนี้เดี๋ยวไปตรวจสอบ
กับท่านพลตมตรีกฤษณะทรัพเดตนะครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะครับ

นี่มีกำหนดต้องมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งเมื่อไหร่ครับท่าน
ก็ตอนนี้พนักงานสอบสวนเรามีประเด็นที่จะต้องสอบ
คุณเปรมชัยกับพวกนะครับเพิ่มเติม
ได้ประสานกับทางทนายความแล้วนะครับ
ก็จะเชิญมาภายในสัปดาห์นี้ครับ

มีการแจ้งข้อหาทั้งหมดตอนนี้ตกลงเราเพิ่มข้อหา

ทางป่าไม้ได้มาร้องทุกข์เพิ่มเติมให้แจ้งข้อกล่าวหานี้
อีกหนึ่งข้อหาเป็นสิบข้อหาครับ
ครับตอนนี้มีประเด็นไหนที่คิดว่าจะต้องสอบเพิ่ม

ก็คงเป็นในรายละเอียดนะครับว่าประเด็นต่างนะครับ
เกี่ยวกับทั้งเรื่องอาวุธปืนทั้งเรื่องของต่าง
ซึ่งในรายละเอียดก็อยู่ในช่วงต้องกลับขออภัยครับ
เป็นเรื่องอยู่ในสำนวนนะครับต้องขออภัยในเรื่องรายละเอียดครับ

เรื่องของวันที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุอะไรต่างใช่ไหมครับ

แต่ทีนี้วัตถุพยานต่างที่เราเก็บได้ในที่เกิดเหตุแล้วฮะ

พวกวัตถุพยานต่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ครับตอนนี้ยังไม่ได้รับผลตรวจหรือรายงาน

ก็อยู่ในระหว่างการตรวจของเจ้าหน้าที่ครับ

คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงที่เกิดเหตุ
เราต้องสืบไปให้ถึงเลยไหมฮะว่า
การยิงสัตว์ป่าการล่าสัตว์ป่าจะเป็นเสือดำเป็นไก่ฟ้าหรือว่าเป็นเก้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขายิงกลางวันหรือว่ากลางคืนหรือว่าอะไรยังไง
หรือว่าเขามีกันแค่สี่คนเท่านี้หรือเปล่าฮะ
ก็ตรงนี้ก็ทางภูมิชาก็ได้สั่งเพิ่มเติมตรงนี้แล้วนะครับ
ว่านอกจากคุณเปรมชัยกับพวกสี่คนแล้วเนี่ยยังมีผู้ที่ร่วมด้วยอยู่หรือไม่นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับจาก จำนวนคน ที่หรือยานพานะที่เข้าไปในจุดที่เกิดเหตุนะครับ
ในวันนั้นเราก็จะสอบทั้งหมดนะครับว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่ครับ
ต้องไปดูจากยานพาหนะด้วยใช่ไหมครับว่าจะมีแค่สี่คนหรือเปล่า

ดูยังไงได้ครับท่านเรื่องของยานพานะว่าจะมีแค่นี้หรือมากกว่านี้
ก็จะมีการลงบัญชีเข้าออกของ ด่านแรกนะครับด่านชิหน่วยนะครับ
ซึ่งเป็นด่านแรกของอุทยานนี้ครับ
ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่านี้ ครับ ครับ
คือต้องไปดูที่ด่านแรกเลยว่าตอนลงทะเบียนเข้าเขาลงทะเบียนกี่คน
ใช่ครับลงทะเบียนกี่คนแล้วมีใครเข้าไปบ้างฮะ
เราก็จะต้องตามสอบให้หมดในเวลาใกล้เคียงกันครับ
ลงทะเบียนนี่จะเกี่ยวกับการที่ไม่ได้จ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าอะไรไหมครับ
มันเกี่ยวพันกันไหมครับกับการลงทะเบียนกับการจ่ายไม่จ่ายเงินตรงนั้น
เรื่องการจ่ายนี้ผมก็ไม่ทราบในรายละเอียด
ในในระเบียบการของอุทยานนะครับ
แต่ที่ด่านที่หน่วยที่เราไปตรวจสอบนั้นนะครับ
ยานพานะทุกคันที่ผ่านเข้าออกนะครับเขาจะลงบันทึกไว้ครับ

คือจะเก็บหรือก็ไม่เก็บจะผ่านด่านแบบไหนยังไงอะไรก็แล้ว
แต่ยังไงคือต้องลงทะเบียนว่ามีรถเข้าออกกี่คันมากี่คนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

เพราะฉะนั้นเราจะไปดูได้ว่าตกลงเข้ามากี่คนกันแน่

มีเรื่องไหนที่ทางชุดพนักงานสอบสวนยังกังวลหรือว่าติดขัดอยู่ไหมครับ
ก็ไม่ไม่มีครับก็ผู้บัญชาก็ได้ท่านผู้จัดการก็ได้เข้ามากำชับ
แล้วก็ให้นโยบายไว้ตอนนี้ก็คือการสอบประเด็นต่าง
เพื่อให้สมบูรณ์แล้วก็รอผลการตรวจของพิสูจน์หลักฐานกลาง
เพื่อเอามาประกอบสำนวนการสอบสวนครับ
ครับเราได้แจ้งไปยังคุณเปรมชัยหรือยังครับ
กับพวกว่าจะต้องมาพบพนักงานสอบสวนภายในสัปดาห์นี้
พนักงานสอบสวนได้ประสานกับทางทนายความของคุณเปรมชัยกับพวกแล้วครับ
ก็ได้รับการยืนยันว่าภายในสัปดาห์นี้
ก็จะมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้การเพิ่มเติมครับ

ก็แค่อยากทราบว่ายังอยู่ในประเทศใช่หรือเปล่านะครับ

ก็ได้รับคำยืนยันจากทางทนายของคุณเปรมชัยนะครับว่า

ครับความคืบหน้านะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ

ท่านหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้นะครับ
พลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดตรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ซึ่งดูแลพื้นที่กาญจนบุรีนะครับ
ก็ต่อเนื่องกับคุณดำรงต่อกันแล้วกัน

เรื่องงบประมาณของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะคุยกันต่อนะฮะ

พยานหลักฐานต่างสิ่งต่างที่ปรากฏออกมา
เชื่อว่าที่สุดแล้วสุดท้ายปลายทางเนี่ย

คือตั้งแต่ผมรับราชการมานะ

ทุ่งใหญ่นะเลสวนเรื่องคดีอย่างนี้นะ

ชาวสี่ห้าคนพร้อมอาวุธเนี่ย

ผมเห็นสารลงหมดติดคุกหมด

ชาวบ้านนะคราวนี้คดีเนี่ย

กระทงเห็นล่าสุดเพิ่มอีกกระทง

ปกติการจับของข้าราชการเนี่ย

ต่างกรรมต่างวาระต่างกรรมต่างวาระ

พบตำรวจผมเชื่อมั่นเลยไม่มีทางหลุดหรอก

และต่อไปเนี้ยกรมอุทยานเนี่ยจะต้องใช้นี้เป็นมาตรฐาน
ไม่ว่านายจะโง่นายจะแงะทั้งหลายเนี่ยเจอสิบกระทงหมด
คือถ้าเข้าไปโดยมิชอบแล้วกระทำการโดยไม่ชอบเนี่ย
ข้อนี้ไปโดนข้อนั้นหลุดข้อนั้นต้องโดนข้อนี้

สิบกระทงเพราะถ้าไม่ครบเนี่ยเจ้าที่จะละเลย

มีแง่มุมทางกฎหมายทางไหนอะไรยังไงที่

มันไม่เหมือนยิงคนตายข้างนอก

คุณพกพาอาวุธเข้าไป อุปกรณ์ล่าเพียบอืม
แถมมีซากสัตว์แถมต้มกินนอนกินกันอยู่ตรงนั้นด้วย

แต่จะติดมากติดน้อยอีกเรื่องหนึ่งเราไม่รู้
แต่เรื่องจะหลุดฉุยยกฟ้องหมด

คดีผมก็เห็นมาคดีทำคดีมาทุ่งใหญ่นะ

พอถึงศาลเนี่ยโอกาสหลุดถ้าไม่มีเพราะมันตายตัว
กฎหมายมันระบุชัดเจน มันดิ้นไม่หลุด
อันนี้คือมุมมองที่คุณดำรงมองนะ
แต่ว่าที่สุดแล้วจะอยู่หรือไม่อยู่ในการต่อสู้คดีถึงสุดท้ายปลายทางหรือไม่อย่างไร

เพราะณขณะนี้ตำรวจก็ยืนยันว่าเขาก็ยังติดต่อได้อยู่
เดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้ต้องเรียกมารับทราบ

คุณดำรงครับที่คุยกันไว้ค้างไว้
การทำงานของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ก็ระบบหนึ่งเขาก็มีเจ้าหน้าที่อะไรของเขา
แต่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าคุณดำรงบอกว่าเจ้าหน้าที่น้อยมาก

เขาแบ่งเจ้าหน้าที่เป็นกี่ระดับอะไรยังไงมีอะไร
คืออุทยานกับเขตรักษาพันธุ์ป่าเนี่ยนะฮะ
อุทยานเนี่ยงบราชการเขาก็ได้ ครับ
งบรายได้เขาก็มาโปะได้ อืม
ก็หมายว่าฟูลทำได้เต็มที่
ถ้าเก็บปีนั้นเก็บรายได้ได้มากเขาก็มีเงินดูแลอุทยานได้มาก
แต่ไอ้เขตรักษาพันธุ์ป่าเนี่ยต้องพึ่งงบประมาณแผ่นดินสำนักงบประมาณอย่างเดียว
ได้แค่ไหนแค่นั้นตามมีตามเกิด
นอกจากมีภาคเอกชนเข้ามาช่วยเหลือ
ทุกวันนี้อาวุธทุกประกรณ์ไม่ว่าเสื้อเกาะไม่เคยมีสักตัวหนึ่งนะ

เพราะถือเป็นอาวุธสงครามเสื้อกงเสื้อเกาะที่จะป้องกันกระสุนไม่มี
สองปืนก็มี ลูกซองสมัยโบราณ อืม
กระป๊อกกระแป๊กเอสเคทั่วประเทศมีพันกว่ากระบอกเฉลี่ยหน่วยละสามกระบอกสี่กระบอก ครับ
พนักงานร้อยคนมีปืน สามสี่ กระบอก เอส เค อืม
ก็มีลูกซอง ก็ใช้ลูกซอง เขาใช้ยังไง สลับสับเปลี่ยน
อันไหนที่มันรุนแรงก็หมุนกันมา
สมัยผมผมเป็นอธิบดีผมก็หมุนมาไง
จุดนี้มันรุนแรงก็ดึงทั่วประเทศดึงมาไอ้ส่วนนั้นอย่าพึ่ง

ก็ทำตามที่เราทำได้ไง

อันนี้คือคืออะไรเจ้าลูกจ้าง ชั่วคราว

แค่นั้นจบชีวิตแค่นั้นไม่ตายก็เกษียณแค่นั้น

อันนี้คือข้าราชการข้าราชการ

ย้ายไปตามสถานที่ไต่เต้าเติบโตอะไรก็ว่ากันไป
แต่พนักงานข้าราชการทำงานที่เนี่ยแต่ว่ายังไงก็ได้เท่านี้แหละ
เต็มที่จนกว่าจะเกษียณไม่ก็ตายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้แค่นั้น
มีเงินก้อนให้ช่วยเหลือบ้างที่ภาคเอกชนดูแล

ถ้าคนไม่รักเนี่ยเขาออกไปเป็นยามข้างนอกเขาเก้าพันดีกว่า
แต่ว่าชีวิตอยู่ในป่าค่าใช้จ่ายมันแทบไม่มีเหมือนกันเนี่ย

แต่ชีวิตการเดินป่าของเขาเนี่ยคุณภาคภูมิอาจจะยังไม่รู้เรื่องไม่เคยเห็น

เสี่ยงต่อสัตว์ป่าที่กระทงกระทิงช้างป่ากระทืบ

เขาเรียกปืนผูกปืนดักสัตว์เนี่ย
ที่ชาวบ้านที่พรานป่าอะไรพวกนี้มาทำไว้

เจ้าหน้าที่จับเขาก็มาผูกปืนไว้สี่สิบห้าองศา
ขึงไว้เวลาสัตว์เดินปึ้ง

คราวนี้คนเนี่ยจะถูกระดับบั้นเอว

โดนก็โดนมาแล้วแล้วก็เสียชีวิตมาแล้ว
สัตว์ป่าตายรุ่งเช้าเขาก็มาเก็บ

เพราะว่าพิทักษ์ป่าเขาไม่ได้หยุดนิ่งเขาต้องเดินไปเรื่อย
เดี๋ยวมาต่อช่วงหน้านะแล้วคุณดำรงช่วยบอกด้วยว่า
จะแก้ปัญหายังไงจะหาทางออกได้อย่างไร

เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้ามาต่อกันนะครับ
คุณผู้ชมครับคุยกันต่อนะครับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่ป่าให้กับเรานะครับ
จากข่าวเรื่องของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
คุณดำรงเล่าให้เราฟังว่าความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยลำบากนะ
เงินเดือนก็น้อยเข้าป่าไปรัฐตระเวนทีนึงเนี่ย
รักษาพันธ์สัตว์ป่าป่าสงวนอะไรของเราทั้งหลายทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
เจอสัตว์ป่าด้วยนะเจอปืนผูกที่ชาวบ้านทำไว้ด้วย
ไม่นับพวกคนร้ายเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าล่าสัตว์อะไรอีกต่างหาก
เราจะดูแลเขายังไง เราจะต้องทำยังไงแก้ไขปัญหายังไง
คืออย่างนี้ครับผมดูท่านรัฐมนตรีท่านกระทรวงทรัพยากรให้สัมภาษณ์นะผมก็ไม่สบายใจ

คืออย่างนี้ฮะวันนี้ที่ท่านบอกว่าพนักงานพิทักษ์ป่าพร้อมอุปกรณ์พร้อมอะไรนะ
ทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานไม่พร้อมหรอกครับ
ผมอยากจะเรียนท่านว่าเนี่ยเรื่องอาวุธปืนวันนี้มันไม่พอแล้วครับ
ขอให้เขาได้มีของดีๆที่คุ้มครองชีวิตตัวเขาแล้วเขาเดินแล้วเขาปลอดภัยได้มีโอกาสต่อสู้ด้วย
สองเสื้อเกาะเนี่ยให้เขาได้ใส่เลยครับ

ขณะที่หน่วยงานอื่นไปช่วยดูแลเราเขามีเสื้อเกาะแต่เราไม่มี

เบี้ยเลี้ยงเนี่ยให้เขาได้มีโอกาสมีความหวังที่จะเก็บเงินไว้บั้นปลายในชีวิตด้วย

อาวุธปืนเสื้อเกาะเบี้ยเลี้ยง
แต่ถ้ามันได้ครบโดยเฉพาะหน่วยพิทักษ์เนี่ยที่มันขาดอยู่เพราะเป็นมรดกโลก
ครับ เราจะต้องคุ้มครองสิ่งนี้ไว้ให้นานที่สุด
แต่สามสิ่งนี่คือปืนเสื้อเกราะ
งบประมาณที่เขาได้เบี้ยเลี้ยงสำคัญครับ
เลี้ยงนี่หมายถึงรวมเป็นเงินเดือนทั้งหมดทั้งก้อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง

ไม่ได้เลยเหรอ เจ็ดพันห้า ฮะเจ็ดพันห้า

มีองค์กรภาคเอกชนให้บ้างไม่ให้บ้าง
ให้ค่าทำอาหารวันละห้าสิบบาท

เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นลูกจ้าง

ไอ้วันละห้าสิบบาทให้บ้างไม่ให้บ้าง

ชีวิตตัวเองอีกเข้าไปไม่รู้จะเจออะไรบ้าง

เห็นไหมทุกพักมีแต่จะแจกป่าเข้ามา

ผมสู้ตอนนั้นน่ะ ขอไปแล้วเขาตัดเนี่ย
ก็จะตัดผมให้ตัดเนี่ยจะตัดไปเป็นงบอะไรก็ไม่
ของสสเขาประชุมโอ้โหถกกันไปถกกันมา
สู้กันเรื่องนี้แต่นั้นพอดีสื่อมวลชนเอากับเราด้วย
ถึงได้ไง คือสามนักของมารเนี่ยเขาก็อยากจะให้ ครับ

ไปถึงโดนตัดหมดออกหมดอะไรก็หมดอยู่อย่างนี้
อะก็ถือว่า
คงจะพอจุดประกายหรือว่า
เป็นข้อเสนอได้บ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดคุยกันนะ
เสียดายวันนี้เวลาหมดนะฮะโอกาสหน้าคงได้คุยกันเพิ่มเติมนะครับ

อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะฮะ

เดี๋ยวสองทุ่มสิบสองนาทีพบกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ